ก็คือสอดรับกับกรณีการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่ตังโมที่ออกมา

เนี่ยนะคะได้ยินคำสัมภาษณ์แล้วบอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์เนี่ยมันกลับตาลปัตร

ก็เลยทำให้คนในวงการบันเทิงเนี่ยค่ะเมื่อวานเนี้ย
พากันมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องแม่
แล้วก็มาโพสต์คลิปเนี่ยค่ะหอนกันแบบนี้นะคะ

เขาบอกหลายคนบอกเรื่องราวมันกลับตาลปัดกันไป
อันนี้ภาพของคุณแท็กพระรันยู

คุณแท็กพระรันยูที่ติดตามข่าวของแตงโมมาตั้งแต่วันแรก
แล้วก็มาจะโพสต์ตอบโต้การให้ข่าวกัน
สัมภาษณ์ของกลุ่มเพื่อนสปีดโบ๊ทที่ที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเสมอนะคะจนได้ฟังคำสัมภาษณ์ของแม่ในรายการโหนกระแสเนี่ยคุณแท็กก็โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยค่ะหอนไปแบบเมื่อสักครู่ ครับ

แล้วก็ข้อความบอกว่าจบแยกย้ายหอนกันไปจบนะ
ไม่ต้องตามสืบอะไรมันจบแล้ว

พี่แท็กแกยังโพสต์คลิปท้าทาย
ให้ส่งอาหารหมามาให้รีวิวด้วย
แล้วก็โชว์หอนด้วยนะคะนี่นี่คลิปนี้เดี๋ยวดูนะ
โชว์หอนเสียงยาวเลยค่ะ
เมื่อท้าเสร็จอ้าวสรุปเจอคนจริงค่ะ
มีคนส่ง อาหาร หมาไปให้พี่แท็ก แกจริงๆนะคะ อาหาร หมาครับตรงนี้ ส่งมา เลยครับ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

คนหนึ่งเขาให้เงินกับฉัน
จะเกลียดเขาลงได้ไง
คนอื่นนั่งเสียใจ
สุดท้ายก็กลายเป็นหมา

ครับโอ้โหนี่เขาใส่ฟิลเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปีเตอร์เป็นหมานี่ตอนแรกยังสวยอยู่เลย
ตอนหลังเป็นหมาซะแล้วนะฮะ แล้วเนื้อหาเพลงนี่
สะดุ้งเลยนะคะ เออส่วนแน็กชาลีก็เล่นใหญ่ ครับ
รูฟท็อปมานะคะพนักงานเดินมาถามรับเม็ดเล็ก
หรือเม็ดใหญ่ดี จากนั้นก็เท นี่กินจริงเลยเหรอคะ?
ใส่จานแบบนี้ค่ะแล้วแกก็กินของแกจริงอะนะคะ

ตอนพีคเนี่ยคือตอนเรียกเช็คบิลอะ เอาไปดูพร้อมกันพีคยังไง ค่ะ เผื่ออยากกินเม็ดใหญ่ด้วย
กูว่าแล้ว

คุณแน็กคือกี่มุกคะเนี่ย

ที่สองแหมยังจะกินอาหารแบบว่าในที่หรูหรา

คุณเข่าอ่อนเพราะอะไรไปดูเขากางเกงขาดหรือว่าไงนะ

เข่าอ่อนค่ะ อ๋อ เข่าอ่อน

อันนี้ไม่ได้โพสต์คลิปแต่ว่าโพสต์รูปตัวเอง

ข้าวหมาอาหารหมารีวิวฟรีไปเลยสิครับ